นั่นคือเรื่องที่เราต้องลุ้นกับฟุตบอล
ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือการลุ้นกับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นก็เปิดการจองซื้อ
พบว่าการสั่งซื้อและสั่งจองล่วงหน้าในรอบนี้นั้น
สลากเนี่ยหมดลงอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึง สอง นาทีครับ
แต่ก็มีผู้ค้าสลากบางรายถึงแม้ว่าจะไปรอซื้อสลากล่วงหน้า
นอนรอข้ามคืนแต่สุดท้ายกลับบ้านมือเปล่าครับ
ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาวังสะพุงจังหวัดเลย
มีผู้ค้าเร่รายย่อยไม่ถึง ห้าสิบ คนมาเข้าคิว
ปรากฏว่ามีผู้สั่งซื้อได้เพียงคนเดียวครับ
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้บริการ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับกติกานะครับ
นางหนูพันธ์ฟ้าหารแม่ค้าชาววังสะพุงบ่นด้วยอาการท้อแท้บอกว่า
ขายลอตเตอรี่นั้นมา สามสิบ ปีครับ
ชีวิตไม่เคยจะยุ่งยากอย่างที่เป็นอยู่
มาเข้าคิวก็ได้คิวที่ หก สุดท้ายก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ
เมื่อถึงเวลาให้จองซื้อระบบยังคงล่าช้าครับ
แต่ละคนใช้เวลานานกว่า สิบ นาทีทำรายการไปได้ไม่กี่คน
ระบบแจ้งว่าการจองซื้อสลากหมดแล้วนะครับ
จึงเสนอให้รัฐบาลจัดสรรการจองสลากเป็นรายภาค
เช่น มีสลาก สี่สิบ ล้านคู่ให้กระจายการซื้อไปภาคละ สิบ ล้านคู่
เพื่อให้ผู้ค้ารายย่อยนั้นแข่งกันซื้อได้อย่างเป็นธรรม
และสลากไม่กระจุกตัวอยู่ในภาคใดภาคหนึ่งครับ
ด้านนางสมพิษมองบุญนะครับอายุ สี่สิบหก ปี
ตัวแทนผู้ค้าสลากในพื้นที่จังหวัดนครพนม
เรียกร้องรัฐบาลแก้ปัญหาหลังจากมีผู้ค้าสลากต่างถิ่น
เพราะว่ามีในทุนบางกลุ่มนั้นระดมขึ้นทะเบียน
เพื่อให้ได้โคต้าจำนวนมากที่สุดไปขายนะครับ
ก็สร้างปัญหาให้กับผู้ค้าในพื้นที่ขาดโอกาส
บางรายนั้นไม่สามารถจะซื้อได้ตามโควต้าด้วยครับ
สำหรับการเปิดสั่งซื้อและจองสลากล่วงหน้าครั้งที่ แปด

จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ เล่ม หรือ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น ฉบับ
จำหน่ายหมดภายในเวลา หนึ่ง นาที สี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้นครับ
ทำลายสถิติการสั่งจองสลาก
โดยรายย่อยสามารถซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย
ขณะที่ยอดการสั่งจองสลากงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
จำนวน สองแสนสองหมื่น เล่ม มีจำนวน สี่สิบสี่ ล้านฉบับ
จำหน่ายหมดในเวลา แปด นาที สามสิบห้า วินาที
ใช้เวลาในการสั่งจอง สามสิบสาม นาที สิบเอ็ด วินาที
มีรายย่อยสั่งจองได้ สี่หมื่นสี่พัน รายครับ
รวมทั้งสองงวดนะครับมีผู้ค้ารายย่อยยอดซื้อและยอดจองทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย